ไปกินของอร่อยอย่างขนมเบื้องที่เขาว่ากันว่าเป็นเจ้าเก่าแก่ขายมานานถึงสามสิบปี
เปิดขายแถวย่านตลาดภูอย่างขนมเบื้องยวนโบราณอร่อยเด็ดขนาดไหนไปติดตามกันเลยครับ
ไม่มีแฟนชายแล้วก็ไม่รับสอนด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อสุอาภานะคะ ขนมเบื้องยวนสุอาภาตลาดพลูค่ะ
ส่วนใหญ่จะมีไข่กรอบ ไข่นิ่ม แล้วก็มีไข่คู่ธรรมดาไส้น้อย กับไข่คู่ซุปเปอร์ไส้แน่น
และเมนูนี้เป็นเมนูที่แบบคนอยากทานแต่ว่าถ้ามาเวลาที่เร่งด่วนเวลาลูกค้าเยอะๆจะไม่รับเลย
เพราะมันจะใช้ไฟอ่อนใช้เวลานาน
แตกต่างจากที่อื่นคือของเราแป้งจะกรอบหน้ากุ้งของเราจะไม่เหมือนที่อื่น
แล้วน้ำจิ้มที่นี่ก็ไม่เหมือนที่อื่นค่ะ
เป็นอาจารย์ที่แบบทำจากน้ำน้ำตาลของบ้านแพ้ว ซื้อจากบ้านแพ้วมาเลยนะคะ ไปซื้อที่บ้านแพ้วเลย
จุดเด่นคือใช้เตาถ่านและน้ำมันหมูทำเป็นแบบสูตรโบราณ
แล้วในตัวหน้ากุ้งนี่มีกุ้งแม่น้ำจริงธรรมดาแล้วจะเป็นแค่หน้ากุ้งที่เป็นมะพร้าวใช่ไหมคะ
แต่ที่นี่ใส่กุ้งสับของเราเป็นสูตรแบบนี้
กินของป้าแล้วไปกินที่อื่นมันไม่เหมือนกันเลย
กินแล้วคิดถึงหน้าป้าเลย
ฝากร้านขนมเบื้องยวนสุภาด้วยนะคะ อยู่สี่แยกตลาดภูตรงป้ายเทิดไทย สิบแปด เลยค่ะ
มีทั้งไข่กรอบไข่นิ่มไว้ต้อนรับลูกค้านะคะ
แล้วถ้าใครอยากทานแบบนี้มาเวลาช่วงเย็นๆจะได้ทาน โอ้ น่า โอ้ย
กินอะ หิวไม่ไหวแล้ว หิว แล้ววันหยุดอย่างเงี้ยคุณผู้ชมบอกนั่งดูอยู่หน้าจอ
นี่มันทรมานกันชัดดิฉันว่าหลายคนเตรียมเตรียมแต่งตัวไปตลาดภูแล้ว
เออนะ ค่ะ มีโอกาสเราไปกันเลย